ทีนี้มาดูเรื่องชวนขนหัวลุกแต่เช้าหกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีไม่เป็นไร
ฟ้าสางสว่างแล้วนะคะเล่าได้ ประตูรั้วเหล็ก
เหล็กหนักไหมหนัก คุณมันเปิดเอง อ่า เออ
มีลมพัดก็จริงแต่รั้วเหล็กเนี่ยมันสวนทางลม
มันสวนเลนกับลมค่ะคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะ
อ่าดูนะคะนี่นี่เห็นไหมเปิดมาแล้วเนี่ยเปิดแล้วค่ะ อืม
แล้วคุณเห็นผ้าไหมมุมจอขวามือเนี่ย ทิศทางลมดูได้จากไหน
ดูได้จากผ้ามุมจอขวามือมันต้องไปซ้ายถูกป่ะ
ถ้าเราดูจากจองนี้นะแต่ประตูทำไมมันเลื่อนมาขวา สวนทางลม
พยายามมองให้เป็นวิทยาศาสตร์ได้ไหม ได้ได้ลองดิลองลองดู
ลมหมุน อ๋อเหรอแรงลมกับแรงเสียดทาน แรงเสียดทาน
ชนะแรงลมอะไรอย่างนี้เหรอ ยังไงอะ ไม่ไม่รู้แต่ว่าคนที่เอา ภาพนี้คลิปนี้มาโพสต์เขาก็เชื่อในเรื่องของเฮ้ย แต่ประตูมันก็หนักนะคุณนะ เออ
มันมีพลังอะไรบางอย่างที่มันมองไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เองเลยนะคะ
มาสักประมาณตีหนึ่งนะคะเหตุการณ์เกิดที่ไหนที่ชัยนาฏส่วนบ้านเลขที่ไม่ต้องถามไม่ได้บอกในสคริปต์
เนี่ยมันขาดตรงนี้แหละฮะ ใช่คุณผู้ชมใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ
หลักวิทยาศาสตร์ใครตอบคำถามได้บ้าง อ่า นะคะเจ้าของบ้านไม่ได้บอก
เจ้าของบ้านกลัวคนจะไปแห่ไปดูไงก็เลยไม่ได้บอกมา
ไม่เป็นไร ตีเอาจากแรงลมก็ได้งั้น
หรือว่านับนับท่อนไม้ท่อนไม้ของรั้ว

เอาก็มองให้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วกันแต่เจ้าของ
แล้วมันไปหยุดอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีอะ